พาคุณผู้ชมไปดูฝีมือของบัณฑิตหนุ่มจบใหม่ชาวสุราษฎร์ธานีนะคะ
ที่บรรจงวาดพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชอย่างสวยงาม
เพื่อให้ประชาชนได้มาสักการะและแสดงความอาลัยค่ะ
นายสุพนัทวิทเลิศปัญญาวัย ยี่สิบสี่ ปี
บัณฑิตใหม่จากคณะมนุษยศาสตร์มนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขาจิตรกรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี
ได้ออกแบบสร้างสรรค์ผลงานจิตรกรรม
ด้วยการวาดพระบรมชายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
โดยการใช้สีอคลิลิกโทนสีขาวดำขนาดใหญ่
เพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า

จะเรียนจบจากคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์
สาขาจิตรกรรมมหาวิทยาลัยราชพัฒน์สุราธานี

ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ทรงมีพระอัจฉริยภาพด้านจิตรกรรม
ได้เชิญชวนเพื่อนและรุ่นน้อง
มาร่วมกันวาดพระบรมชายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ก่อนจะนำไปจัดแสดงตามชุมชนต่าง
เพื่อให้ประชาชนได้ถวายสักการะ
และประสานไปยังเทศบาลนครสุราธานี
เพื่อจะขอพื้นที่ในการจัดแสดงผลงาน
วันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้ค่ะ